ถอยเร็ว
คุณผู้ชมน่านับถึงตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ใช่ค่ะ
จากตีสามเมื่อวานนะเหตุการณ์ยังไม่จบนะฮะ
ใช่ค่ะเบื้องต้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของรถโฟมเข้ามาสมทบเพิ่มเติมแล้ว
แต่ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงควบคุมได้แล้วหรือยัง
ติดตามสถานการณ์สดๆจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่คุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ ครับ กลับมาติดตามสถานการณ์การดับเพลิงโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกย่านบางพลีหรือว่ากิ่งแก้วซอย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้เนี่ยไม่มีเปลวเพลิงให้ ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่สังเกตเห็นเนี่ยให้เห็นแล้วนะคะ ปฏิบัติการ

ครั้งที่สี่ที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามอย่างเต็มที่นะคะเพื่อที่จะสกัดเพลิงเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเพลิงเนี่ยมีการปะทุขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เราจะเห็นว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะคะ
แต่ว่าในส่วนของตอนนี้นะคะ การเข้าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะสามารถที่จะทำได้นะคะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่สามารถสกัดเพลิงได้แล้วนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะก็ยังคงอยู่ในพื้นที่อยู่
แล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามการทำงาน ของทางเจ้าหน้าที่
ซึ่งเราต้องบอกว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ กับการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ที่ตอนนี้ยังคงมีการระดม ฉีดน้ำ
แล้วก็โฟมเข้าไปยังจุดนะคะเพื่อที่จะ เป็นการเลี้ยงสถานการณ์
ไม่ให้มีเหตุการณ์ในการประทุขึ้นมาค่ะ
ยังเห็นว่ามีแสงเพลิงอยู่เบื้อง เบื้องหน้านะคะ ยังมีแสงเพลิงอยู่แล้วก็ยังคงมีความพยายามที่จะฉีดน้ำนะคะ
เพื่อรักษาอุณหภูมิ หลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเพลิงได้ดับลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ

คุยกับพี่เล็กคะตอนนี้เหมือนกับว่าทางเปลวไฟเนี่ย มีการผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย อย่างเมื่อตอนประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืนเราก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่ามัน drop ลงหมดเลย เป็นแค่กลุ่มควันเล็กน้อยเลยแหละ แล้วอยู่ดีๆปุ๊บก็พุบขึ้นมาใหม่
อันนี้คือคือสิ่งที่มันเราก็ ต้องต้องทำความเข้าใจกับลักษณะของไฟแล้ว แล้วก็เติมในสิ่งที่เรียกว่าองค์ความรู้ต่างๆใส่เข้าไปแล้วก็อุปกรณ์ที่มันน่าจะ เหมาะสมกับการที่จะดับไฟให้ได้
พี่เล็กบอกว่าการทำงานครั้งนี้เหมือนกับนอกตำราทุกอย่างเลย เพราะว่ามีสถานการณ์ที่แก้ตลอด
ใช่ครับแต่ในตำรามันมีอยู่แล้วแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงมีความอ่อนไหวตลอดเวลาเนี่ยมันเลยทำให้เราต้องแบบว่าเหมือนว่าโอ้โหมันมันยึดติดไม่ได้แล้ว ครับแต่ยังไงดับไฟก็ต้องใช้น้ำ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟบางประเภทที่ว่ามีสารเคมีมีนู่นมีนี่ก็ต้องใช้วัสดุอื่น ในการที่จะเติมเข้าไปเพื่อ
ให้ไฟเนี่ยมันดับลงอีกครับ พี่เล็กคะตลอดเวลาเอ่อยี่สิบสี่นี่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแหละเพราะว่าตีสามแล้ว กับการทำงานของของทางเจ้าหน้าที่ ใช่
สำหรับของผมเนี่ยขาดอีกประมาณสักสามชั่วโมงก็จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่สำหรับน้องๆบางคนที่มากันตั้งแต่ตี
และสำหรับการที่เราจะปฏิบัติการให้มันจบลงได้
วันนี้ก็ต้องแบบฝังสรรพกำลังทุกอย่างที่มันจะเป็นไปได้
ประเด็นหลักถ้ามันเป็นไฟไหม้แบบปกติ
เราคงจะสบายใจขึ้นกว่านี้นิดนึง
แต่เนี่ยพอมันเป็นการประกาศ
ภัยแบบเรียกได้ว่ามีการอบพยพ
รัศมีห้ากิโลเมตร
แล้วต้องมีการแบบโยกย้ายเนี่ยมันทำให้เรากดดันมากเลย
กดดันที่อยากจะทำให้ไฟมันจบลงเร็ว
เพราะว่าถ้าเกิดไฟจบเร็วดับเร็ว
นั่นหมายความว่าประชาชนก็จะกลับเข้าสู่บ้านได้อย่าง สบาย

ฉะนั้นมันก็มันมีปัจจัยที่ทำให้เราแบบ
อยากจะทำให้มันจบเร็วมากเลย
ต้องเรียกว่าตอนนี้แสงเพลิงก็น้อยลง
แล้วก็กำลังจะเป็นข่าวดีให้กับคนพื้นที่

คือผมมองด้วยมุมว่า

แต่ใจอยากให้จบก่อนเช้า
เช้ามาทุกท่านตื่นมาได้ฟังข่าวดีว่าไฟดับแล้ว

ต้องรอการประกาศจากทางจังหวัดอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่ง
แต่หน้าที่เราตอนนี้คือทำไงได้ให้ไฟดับ
ครับผม ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคุณเล็กนะคะ

เพราะว่าปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งเราต้องบอกว่า
ชั่วโมงกับการเข้ามาสกัดเพลิง
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามเมื่อวานนี้นะคะ

เราจะเห็นได้ว่ายังพอมีประกายไฟอยู่
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำอย่างเต็มที่ค่ะ
เพื่อที่จะให้ประกายไฟที่เกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ย
สงบลงแล้วก็สงบไปเลยในที่สุด

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ

ตีสามวันนี้สกัดเพลิงได้อยู่ในส่วนหนึ่งแล้ว
แต่เพลิงยังไม่ดับ ยังไม่ดับ ยังไม่ดับนะ นะ
มีเปลวเพลิงอยู่แล้วก็ยังคงระดมฉีดน้ำกันไปฉีดโฟมกันไป

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องปรับแผนตลอดเวลานะคะ
มีรายงานว่าแถวบางนาฝนตกด้วยนะฮะ

การทำงานต่อไปเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อต้นชั่วโมงหน้าตีสี่